ความคืบหน้าที่ก็ไม่มีความคืบหน้านะคะ
ผู้ชายอายุสี่สิบหกปีค่ะหลงไปในป่าเขานางนอน
ที่นครศรีธรรมราชจนถึงตอนนี้ยังไม่พบตัวเลย
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เองก็เลยมีการบอกว่าต้องมีการปรับแผนกันใหม่
ความเคลื่อนไหวในพื้นที่เขานางนอนอำเภอทุ่งใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะตอนนี้ทุกหน่วยงาน
ก็ยังคงไม่ลดละความพยายามในการเร่งค้นหาคนที่ศูนย์หาย
ก็คือนายสุกเกษมสอนเท่าอายุสี่สิบหกปีค่ะ
ลงเข้าไปในป่าเขานางนอนตั้งแต่คืนสิบสามเมษายนที่ผ่านมา
หลังจากที่เข้าไปดูลูกเขยแล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ย
เขาไปเก็บรังพึ่งหลวงกันนะคะ
ทีนี้ไปพูดคุยกับลูกเขยของนายสุกเกษม
คือนายบุญฤทธิ์ไหมทองบอกว่า
ระหว่างค้นหาเจ้าหน้าที่ไปพบใบไม้แห้งประกบกัน
แล้วก็มีตะปูเสียบอยู่บนต้นไม้ตรงจุดที่พวกเขาไปเก็บน้ำผึ้ง
ซึ่งอันนี้ลูกเขยบอกว่ามันเป็นความเชื่อสำหรับคนที่เก็บน้ำพึ่งด้วยกัน
บอกว่าหากใครพบใบไม้แล้วก็มีตะปูเสียบไว้แบบนี้
ก็เหมือนจะบ่งบอกว่าเป็นสัญลักษณ์บอกว่ารังพึ่งหลวงเนี่ยมีเจ้าของแล้วนะ
ถ้าใครเผลอไปเก็บเนี่ยจะเกิดเรื่องไม่ดีหรือเรื่องร้ายตามมา
แต่นายบุญฤทธิ์ลูกเขยบอกว่าวันเกิดเหตุ
เพราะว่าถ้าเขาเห็นตั้งแต่แรกเนี่ยคงไม่ไปตีรังพึ่งแน่นอน

ล่าสุดรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็คือ
ถาวรวัดคงแก้วบอกว่า
หลังจากที่กองทัพภาคที่สี่นำเฮลิคอปเตอร์บินลาดตระเวนทางอากาศ
ทำให้พบจุดหรือพิกัดที่แคบลงเช่น จุดที่มีลำธารร่องน้ำ
แม้ว่าจะไม่มีน้ำแต่ก็พบว่าเป็นทางที่คนสามารถเดินได้
ก่อนจะวางแผนการจัดกำลังเจ้าหน้าที่
รวมแล้วก็กว่าสามร้อยนายเดินเท้าเรียงหน้ากระดาน
กระจายกำลังค้นหาตรงจุดนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีชาวบ้านจากอำเภอทุ่งใหญ่ก็เดินเท้าไปปักหลักบริเวณจุดรวมพล
ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่รอดูการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นจำนวนมากดูสิชาวบ้านไปดูเยอะนะคะ
คุณระวิการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปดูด้วยบอกว่ามีสามเณรเนี่ยมาทำพิธีอีกแล้วนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีร่างทรงพ่อปู่หรือร่างทรงเจ้าป่าเจ้าเขา
ทำนายว่าจะเจอผู้สูญหายแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบ
เมื่อวานก็มีอีกเป็นสามเณรสุวิจักร แทรกกก
สามเณรวัดใหม่อำเภอทุ่งใหญ่
ขึ้นไปทำพิธีจุดที่พบเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าผู้สูญหาย
รวมถึงจุดที่เก็บรังพึ่ง
บอกนะคะว่าจะพบตัวนายสุกเกษมวันนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด เมษายนตอนบ่าย

ชาวบ้านบอกว่าสามเณรรูปนี้เนี่ยเป็นที่เลื่อมใสสัทธาของชาวบ้าน

เคยมีเหตุการณ์คนจมน้ำเสียชีวิตในพื้นที่อำเภอชวาง

ชาวบ้านก็เชิญสามเณรรูปนี้แหละค่ะขึ้นไปทำพิธี
ซึ่งสามเณรท่านไปชี้จุดที่พบศพลอยขึ้นมาตามคำทำนายจริง
ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อกันนะคะ
ก็ขอให้เจอผู้สูญหายโดยเร็วนะคะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ